คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เขาเป็นเพจที่แบบว่าดูเกี่ยวกับเรื่องด่านด่านตำรวจอะ
ปรากฏว่าไปเจอด่านเรียกรถแต่งรถกระบะแต่งอยู่ก็เลยลงไปตรวจสอบนะฮะ
สุดท้ายเป็นยังไงฮะลองดูครับ
อันนี้คือเรื่องถึงตอนที่กองบังคับการตำรวจทางหลวงจะมาเสียค่าปรับแล้วนะ

ระหว่างนั้นก็ไลฟ์ไปด้วยก็ไปเห็นน่ะเอ้า รถตำรวจนี่เรียกรถกระบะนี่อยู่ข้างทาง
แล้วก็เข้าไปสอบถามผู้ชายคนขับรถโดยเจ้าตัวก็ยอมรับว่าเขาผิดและพร้อมที่จะเสียค่าปรับ
แต่ระหว่างนั้นนะครับตำรวจทางหลวงชี้แจงว่าหากไม่มีเหตุอันควรคุณไม่ควรมาจอดรถนะ
ดาบสิบอะไรครับ สิบ
สิทธิ์อะไรครับ สิทธิ์อะไรครับ สิทธิ์อะไรครับ สิทธิ์อะไรครับ อย่าเพิ่งไป สิทธิ์อะไร

อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป สิทธิ์อะไร
สิทธิ์อะไรครับสิทธิ์อะไรครับ อ่าเดี๋ยว สิทธิ์อะไรครับเดี๋ยวผลักผมลง ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา
จากนั้นก็เป็นไปตามคลิปแรก
คือตำรวจก็เชิญไปที่กองบังคับการตำรวจทางหลวง
แต่ก็ไม่ได้ดำเนินคดีอะไรกับเขาหรอกนะ
เอาล่าสุดทีมข่าวไปคุยกับนายธนพัฒน์บอกว่า
คือที่เขาทำเนี่ยเขาต้องการปกป้องประชาชน
เขาต้องการตรวจสอบการทำงานของตำรวจ
ปกติแล้วเขากับสมาชิกของเขาในเพจเขาเนี่ย

เหตุการณ์นี้เขาไม่ได้ถูกดำเนินคดี

เขาบอกดื่มไปกระป๋องหนึ่งไม่ได้เมานะครับ
ธนพัฒน์บอกต่อด้วยว่าเขาก็เป็นสื่อมวลชน
มีตำแหน่งเป็นผู้สื่อข่าวตำรวจและท่องเที่ยว

โดยยืนยันทุกวันนี้ทำไปก็ไม่ได้เงินนะ

ดำเนินคดีหรือถูกปรับถ้าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ชอบด้วยระเบียบและกฎหมายเนี่ย
คือประชาชนต้องไม่มีเหตุเคลือบแคลงสงสัย อันนี้คือประเด็นหลักที่เรายึดถือคำพูดของ
ผบตรนะครับ ไม่ได้เกี่ยงงอนเลยที่พวกท่านจะตั้งด่าน
จะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่สงสัยเราก็ไม่ลงไปสอบถาม
แต่ที่ลงไปสอบถามนี่สงสัยแล้วเจ้าหน้าที่ตอบไม่ได้เนี่ยมันเพราะอะไร